พวกเราเองก็มีมาแนะนำมาบอกคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะจะพาไปที่จังหวัดโคราชบ้านเฮา
คุณผู้ชมค่ะที่นี่นะเขาไปค้นพบเรือโบราณที่มีอายุกว่าร้อยยี่สิบปีค่ะ
เป็นเรือเก่าแก่เป็นเรือโบราณที่เขาขุดพบมา
ซึ่งนี่ค่ะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สิบตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ค่ะ
เหตุการณ์มันก็คือว่าชาวบ้านได้ค้นพบซากเรือขนาดใหญ่จมอยู่ใต้แม่น้ำมูลค่ะ
ก็เลยช่วยกันกู้ซากเรือขึ้นมาไว้ริมฝั่งตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นู่นล่ะค่ะ
แน่นอนชาวบ้านทราบข่าวก็ต่างกันต่างพากันมาดูแล้วก็มากราบไหว้ซากเรือโบราณ
เพื่อที่จะขอเลขเด็ดหน่อยเถอะครับจะเอาไปเสี่ยงโชคเออ
คือบางคนก็ไม่รู้แหละว่าจะเอาเลขมาจากไหนก็เลยถามขนาดของเรือนี้มันกว้างมันยาวเท่าไรมันสูงเท่าไร
ชาวบ้านที่เขามีข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่าเรือโบราณนี้นะยาวประมาณสิบสามจุดห้าเมตร
กว้างประมาณสามเมตรทำจากไม้เนื้อแข็งคาดว่าน่าจะเป็นไม้ตะเคียนนั่นแหละ ครับ
ลักษณะของเรือคล้ายกับเรือขนถ่ายสินค้าน่าจะเป็นเรือกลไฟขนถ่ายสินค้ามาจากอุบล
ก็ตั้งแต่สมัยราชการที่ห้านะ โบราณจริงอะ เก่าแก่โบราณ
และคือยิ่งไปกว่านั้นคือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เคยขอเคยขอเลขเด็ดกับเรือนี้
แล้วก็ถูกเลขติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
ถ้าไม่ถูกจะไม่มีพวงมาลัยแน่นขนาดนี้ดิฉันว่า
เป็นเครื่องการันตีชั้นดีเลยนะคะ
และแน่นอนล่ะค่ะเครื่องบูชาทั้งหลายทั้งปวง
ก็เอามาจุดเอามาวาง
เอามาขอตามความเชื่อเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
จะมีการออกสลากินแบ่งรัฐบาลต้นเดือนกลางเดือน
ที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้กันมีคนหลังไหลมากันมากมาย

ค่อยมาทยอยกันมาบางคนก็มาแต่ต้นเดือน
คนก็มากลางเดือนบางคนมาทุกวัน

ถ้าได้หลายเลขมันจะสับสนค่ะคุณ

ไม่เข้ามาทุกวันเนี่ยมาเก็บกวาดหรือเปล่ามาทำความสะอาด
ถูกต้องอ๋อดิฉันคิดได้เรื่องเดียว
มันเป็นช่วงปลายเดือนไงมันก็อดคิดไม่ได้
น้องใบตองใครเขาจะมาขอเลขทุกวัน

ศูนย์ ยันเลขเก้า เออมานั่งท่องสูตรคูณ ถึงนึกว่ามาท่องสูตรคูณ
บางคนเนี่ยเขาไม่รู้จะดูเลขจากอะไรนะ

เรืออายุโบราณหรือว่าไปถูไปขอแล้ว
ดูทูบเลยแล้วกันนับทูบอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกกันแบบนี้ว่ามีวิธีการหลายวิธี
เตือนกันอีกครั้งพูดกันปากเปียกปากแฉะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ

บางคนบอกนี่เลยเอาแป้งมาแล้วโรยตัวพวกเราทั้งสามคน
โรยคุณนี่แหละเดี๋ยวงวดหน้านี้ฉันจะพกมาเอง
มาโรยตัวผมไม่ได้ถูนะ เอาแป้งมาโรยตัวแล้วก็ไปทอด ทำไม
เพราะว่าคุณเนี่ยต้องใช้กระทะที่ใหญ่มากกว่าดิฉันอีกนะ
ไม่ใช่คุณชนะจุ๊บแป้งทอดนะ
ทานไม่ได้ด้วย เออทานไม่ได้ อืมใช่เหนียวแถมเหม็นเขียวอีกต่างหาก เหนียว โอ๊ย
กินแล้วดีกว่าคุณไปดูซิว่าคุณมีอะไรมาฝากคุณ